คุณผู้ชมครับยอดขายรถยนต์ในประเทศเริ่มฟื้นตัว
ประกอบกับเป็นปีแรกนะครับที่ครบกำหนดปลดล็อกมาตรการรถคันแรก
ก็เลยทำให้เกิดการเปลี่ยนรถกันค่อนข้างมากทำให้ธุรกิจยานยนต์
เป็นธุรกิจเดียวที่ถูกจัดอันดับการจ่ายโบนัสสูงสุด
ทั้งแบบการันตีและพิจารณาตามผลงานในปีนี้นะครับติดตามจากรายงานครับ
ผลสำรวจอัตราโบนัสของพนักงานไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ
โดยพิจารณาการจ่ายโบนัสทั้งสองแบบเป็นรายธุรกิจพบว่าธุรกิจยานยนต์เป็นธุรกิจเดียวที่มีการจ่ายโบนัสสูงสุดทั้งแบบการันตีและพิจารณาตามผลงานเฉลี่ยสูงสุดที่ สองจุดสามสาม เดือน และ สองจุดหนึ่งสี่ เดือนตามลำดับ
รองประธานและโฆษกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์สภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย นายสุรพงษ์ไพศิษฐ์พัฒนพงศ์
ระบุถึงสาเหตุที่ธุรกิจยานยนต์ครองแชมป์การจ่ายโบนัสสูงสุดติดต่อกัน สอง ปี
เนื่องจากธุรกิจยานยนต์ส่วนใหญ่เป็นบริษัทข้ามชาติ
ทำให้ต้องจ่ายโบนัสตามมาตรฐานเท่ากับสาขาอื่นทั่วโลก
ประกอบกับปีนี้ยอดขายรถยนต์ในประเทศเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว หนึ่งแสนคัน
โดยมียอดผลิตรวมเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่น คัน
เพราะเป็นปีแรกที่ครบกำหนดปลดล็อกมาตรการรถคันแรก
ทำให้เกิดการเปลี่ยนรถค่อนข้างสูง
ประชาชนหลายคนขยับไปสู่รถที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
อีกทั้งค่ายรถยนต์เปิดตัวโมเดลใหม่ๆ มากระตุ้นยอดขายกันจำนวนมาก

ศูนย์พยากรเศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ได้จัดอันดับให้แพทย์ผิวหนังศัลยแพทย์
แพทย์ที่เกี่ยวกับความงามเป็นอาชีพเด่นอันดับหนึ่ง
เนื่องจากความต้องการแพทย์ยังมีอยู่สูง

ขณะที่ประชาชนเริ่มให้ความสำคัญกับการดูแลสุขภาพและความงาม
โดยได้รับการยอมรับในด้านมาตรฐานการรักษาในระดับนานาชาติ
รองลงมาเป็นอาชีพที่ปรับตัวเข้าสู่ยุคเทคโนโลยีสารสนเทศ
โปรแกรมเมอร์วิศวกรซอฟต์แวร์

ส่วนอันดับสุดท้ายเป็นอาชีพนักบัญชี
ทำไมเราถึงให้แพทย์เป็นอันดับหนึ่ง
เพราะยังเป็นเทรนด์ของการที่เราเชื่อว่าธุรกิจความงามนั้นเป็นอะไรที่คงเส้นคงวาอยู่นะครับ

ดังนั้นเนี่ยเทรนด์ของสุขภาพเทรนด์ของความงามจึงเป็นเทรนด์ที่มาอยู่
จึงทำให้หมวดหมู่ของอาชีพเด่นเนี่ยจึงเป็นอาชีพเกี่ยวกับแพทย์ศัลยกรรม
ครีมบำรุงผิวการดูแลความงาม

ส่วน สิบ อาชีพที่ไม่โดดเด่นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พบว่า
ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยี
ปรับตัวไม่ทันรวมถึงปัญหาจากกำลังซื้อ
คืออาชีพตัดไม้พ่อค้าคนกลาง อาชีพย้อมผ้า นักหนังสือพิมพ์ และนิตยสาร
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน